ผู้คนป่วยเขาเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องมาพึ่งผม
ทำไมพี่เบิร์ตพูด เหรอใช่ไหม อาจารย์เอกพูด

งานเข้าฝ่ามือพลังจิต
สอทอก็คือสาธารณสุขบุกแจ้ง
ผมบอกแล้วเมื่อวานหมอชนน่าก็ประกาศแล้ว

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนายชาตรีพิญญัยครับ
ผู้อำนวยการกองกฎหมายกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ไปกับใครตำรวจด้วยตำรวจกองปราบปรามครับ
ขออภัยครับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
แล้วก็หน่วยงานที่อยู่ห้องไปกันสามสิบกว่าคนนะ
ไปตรวจสำนักต้องเรียกสำนักนะเพราะเขาเคยเป็นฤาษี
สำนักอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
หรือชื่อของเขาคือนายกิรติสมคิดอายุห้าสิบสามปีครับที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
สำนักที่เปิดอยู่ในโรงแรมถนนกาญจนาภิเษกอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
หลังจากที่อาจารย์เอกเขาท้าเขาท้าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ไปตรวจสอบ นะ มาพิสูจน์ดิ นี่ ไข กุญแจ เปิดประตูเลย
เออเขาเนี่ยเป็นการรักษาทางเลือกนี่เจ้าหน้าที่โรงแรมมาเปิดสำนักปิดดอม
ครับอ่าสำนักปิดนี่แหละใช้ฝ่าเท้าถีบสะกิดฝ่ามือตบปกปกปกปก
โรคกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยจะหายเลยนะเออไม่ต้องไปพึ่งนะ
พวกคุณรักษากันไม่ดีอันนี้อาจารย์เอกพูดนะ
พวกคุณรักษากันไม่ดีเนี่ยพวกหมอหมอทั้งหลายเนี่ยเห็นไหม
เขาต้องมานอนพึ่งผมเนี่ยนะ
แต่ไม่เจอครับไปสำนักไม่เจออาจารย์เอกนะครับ
ไม่เจอทีมงานแม้แต่คนเดียวเพราะว่าทั้งหมดไปออกรายการนะครับ
ปิดล็อกสำนักงานนะครับมีเพียงนะครับผู้จัดการโรงแรมนะครับ
แล้วก็เจ้าของสถานที่มานำตรวจสอบครับ
นายชาตรีบอกว่านะครับท่านผอกฎหมายบอกว่า
อาจารย์เอกเช่าสถานที่โรงแรมเป็นสำนักงานตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมา
โดยโฆษณาการรักษาลงโซเชียลมีเดีย
เมื่อพิจารณาองค์ประกอบรูปแบบการรักษา
แล้วก็สถานที่คิดเงินค่ารักษา
อันนี้เขาพูดนะทางราชการเขาพูด

ถ้าดอมไปดอมปวดเหมือนพี่

พันหนึ่งถ้าคุณอยากจะเจอฝ่ามือพลังจิต
ห้าพัน อยากเจอของแท้เลยอะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปถึงแล้วจ่ายนะ
คือต้องโอนไปก่อนด้วยนะต้องโอนก่อนที่จะไปถึงด้วยนะ
นี่แหละเขาบอกว่าเข้าข่ายการเปิดสถานบริการอย่างชัดเจน

แม้ขณะนี้จะไม่มีผู้เสียหายมาร้องทุกข
แต่กระทรวงสาธารณสุขถือเป็นผู้เสียหายแล้วนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับไปดูซิ
ชาวบ้านเขาว่าไงชาวบ้านเนี่ยเขาอยากจะเนี่ยนะครับ
อยากจะมารักษานะคือคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะ
คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะใครเป็นโรคร้ายเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยนะดอม

คือผมเชื่อว่าเขาคงไปหาแพทย์ธรรมดาอยู่แล้ว
แต่เมื่อไม่หายเนี่ยเมื่อไม่ดีขึ้นเนี่ย

ก็นี่ไงเมื่อวานในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ

พี่เมฆวินัยไกรบุตรอะ คือมาหมดเลยนะ มีใครบ้างมีพี่เมฆวินัย โอ้เมื่อวานเชิญมาครบเลยนะ

ก็มีอาจารย์เอก รวมถึงมีหมอหมู ทางวิทยาศาสตร์เลย อาจารย์เอก หมอหมูด้วย วิทยาศักดิ์จรัสชัยศรี
แล้วก็มีทางนะครับทางกระทรวงยุติธรรมมาด้วย
แล้วฟังตอนที่พี่เมฆเขาบอกเขาบอกว่าเอาจริงนะคือผมทำทุกวิถีทางแหละ
อะไรที่ว่าดีขึ้นผมไปหาหมดแหละ
คือต้องเป็นผู้ป่วยจริงแล้วจะเข้าใจ

พระประนอมเนี่ยท่านอายุเจ็ดสิบสองเป็นพระลูกวัดนะครับอยู่บางพลัด
ถ้ามีโรคประจำตัวมีเบาหวานความดันและปวดหลัง
เหมาแท็กซี่มาเลยเพราะเชื่อว่าอาจารย์เอกเนี่ย
เป็นผู้มีอภิญญาวาสเคยเป็นฤษีปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ
มีอิทธิฤทธิมียานวิเศษมีหูทิพตาทิพย
สามารถรักษาคนหายได้ส่วนการรักษาน่ะโอ้ท่าน
แล้วโดนเอาเท้าสะกิดโดนอะไรอะไรอย่างนี้
โดนรูปศีรษะอะไรอย่างนี้มันจะเป็นอะไรไหมล่ะท่าน
เป็นเบาหวานมายี่สิบกว่าปี
แล้วก็โรคเสริมคือตามันมัว
แล้วปวดกระดูกเนี่ยยืนเนี่ยปวดมากปวดขา

ไม่ลองแล้วเราเชื่อมั่นว่าหาย

ไอ้คำพวกนี้คุณไม่ค่อยได้รู้ว่าคือมันหมายความว่าอะไรอาภิญญา

ทองต้องเป็นทอง

ท่านได้บำเพ็ญได้อภิญญา

โอ้โหพระประนอมท่านเป็นสมณะนะ

อาจารย์เอกท่านบวชเป็นฤษีมา

เป็นฤษีมา ที่บอกว่าบวชมาตั้งแบบ
กี่ปีสามสิบปีนะคะ

เมื่อวานรายการรายการพี่อุ๋ยเด็ดมาก ใช่
หลายคนก็ได้ดูอยู่แล้วก็บอกว่าอยากฟัง

คืออาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตเนี่ยนะคะสัมภาษณ์บอกว่า
อาจารย์เอกใช้พลังจิตรักษาคนป่วยมาสิบสองปีแล้วนะ
ก็จะไปตามสถานที่ต่างที่ถูกเชิญไป
เพราะว่าไม่ได้เปิดเป็นศูนย์รักษา
แล้วก็เปิดแค่บริษัทปรึกษาการรักษา
ซึ่งอาจารย์เอกนะบอกว่าเอาจริงผมไม่เคยเรียกเก็บเงินค่ารักษานะ

อันนี้อาจารย์เอกเขาพูดเอง

เคยโดนแล้วสาธารณสุขมาตรวจสอบสองทีแล้ว
แล้วจู่ไอ้รอบนี้กลับมาถูกตรวจสอบอีก
ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะกระแสมั้ง

โอ้เหรอ ติดตกมั้ง

มีแต่ใครเชิญอาจารย์ไปอาจารย์ก็ไป
อาจารย์ก็รับเปิดบริษัทเป็นที่ปรึกษาสุขภาพ
เปิดถูกต้องมีอะไรทุกอย่างถูกต้องหมด

แล้วคนป่วยโทรมาหาเพราะว่าเขาเคยถ่ายคลิปลงกับอาจารย์
แล้วมันดังจนจนหยุดไม่อยู่
อาจารย์ผ่านกระบวนการตรวจสอบจากสาธารณสุขมาแล้วสองจังหวัด
ทำไมไม่มีเดิมเนินคดีอาจารย์

ถ้าผิดทำไมไม่ผิดตั้งแต่ตอนนู้น
ถ้าผิดทำไมไม่ผิดตั้งแต่ตอนนู้น
ผ่านการตรวจจากสาธารณสุขจังหวัดมาแล้ว
เขาดัง หนึ่งรอบสองอะเออพอเห็นดังปุ๊บ

เมื่อวานนี้พอมีพี่เมฆวินัยไกรบุตรมาด้วย
ก็ต้องถามการรักษาอาการป่วยของพี่เมฆด้วย

ทำไมเราไม่ค่อยเคยได้ยินในข่าวเลย
อันนี้อาจารย์เอกวิจัยขึ้นมาเอง

จริงเหรอ ใช่ฉีดที่ตัวเป็นการปรับสมดุลร่างกายน้องดอม
แล้วพอใช้แล้วอาการดีขึ้นจากเดิม
ที่พี่เมฆเขาคันเป็นแผล
ก็หายคันแผลก็ตกสะเก็ดดีขึ้น
อันนี้คือตอนแรกก่อนใช้ละมั้งภาพนี้นะ
ทีนี้อาการของพี่เมฆที่ตาพร่ามัวเนี่ย
ก็ใช้พลังจิตในการรักษานี่ทำแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เอาฝ่ามือวนที่ดวงตาแล้วก็ปล่อยพลังจิตเข้าไป
ทำให้ดวงตาค่อยดีขึ้น
แล้วฝั่งพี่เมฆเองเนี่ยนะบอกว่า
จากที่ถูกอาจารย์เอกใช้ฝ่ามือพลังจิตรักษาดวงตาที่พร่ามัวเนี่ย
อาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นขนาดนั้นนะ
เพราะว่าก็อยากหายเข้าใจความรู้สึกพี่เมฆเลยจริงค่ะ
ก็เนี่ยณตอนนี้ อาจารย์บอกว่าทำอะไรได้แล้วผมดีขึ้นเนี่ย
ผมก็พร้อมทำทำให้อาการป่วยหายดีขึ้น

พอพูดถึงพอพูดถึงพี่

นิดนึง

ยังครับให้มารูปดูที่เผื่อหาย

รักษาตานู่นนี่นั่นก็อยากให้ตาหาย

สิ้นปีอีกสองคนนะ สิ้นปีว่าดีหรือไม่ดี
สงสารพี่เมฆจังนี่น้ำแข็ง มีคุณผู้ชมส่งมาในเพจพี่ คุณเบิร์ตป้าสงสารวินัยไกรบุตร นะครับ เออ เหรอ เออ
พี่ชายป้าเนี่ยหายแล้วหมอคนนี้อยู่ชนบุรีค่ะป้าลองโทรถามคุยกับป้าก่อนก็ได้
คือผมไม่แน่ใจว่าพี่เมฆเคยไปหรือยัง

ที่ไม่ไปมาหมดแล้วอย่างอาจารย์ที่บอกว่าจะเปิดอะไรนะเจ้ากรรมในเวร
บอกว่าจะต้องติดต่อ ที่ย้อนไปดูว่ามีกรรมอะไรมา

พี่เมฆหน่อยเผื่อเป็นทางนึงแหละ
เขาอุตส่าห์ส่งมาทางพี่